รอได้อยู่แล้ว ค่ะ รอ ได้ไหม พลอยก็ได้
ถ้าอยากได้โชว์ดีจากบอสโจยมนินคุณต้องรอได้เพราะตอนนี้คิวเขาปังยาวไปถึงปีสอง

อยากจะจ้างเขาอยากจะบุ๊กกิ้งคิว

ล่าสุดบอสโจอัปเดตกับผู้สื่อข่าวของเราถึงอีหลาคำแพงลูกสาวสองคนจ้า

บอสโจแล้วก็ซ้อนุษย์น้องลำเพลินแล้วก็ลำแพนตอนนี้กำลังน่ารักได้ดูคุณผู้ชมขาแล้วตามออกงานติดติดตลอดเลย
ถ้าใครติดตามอยู่จะเห็นเลยว่านี่เอาอีหลาคำแพงขึ้นบนเวทีด้วยจ้า

ข้างไปเลยอยู่กับพี่อุ๋งอิ๋งตลอดเลยเหมือนเป็นลูกสามกันไปเลยคุณผู้ชม
รวมถึงยังบอกด้วยว่าในฐานะที่เป็นคุณพ่อเนี่ยอยากให้ลูกโตมาเป็นศิลปินนะ
แล้วก็พอดูแลศิลปินเสร็จปุ๊บเป็นอะไรมาเป็นผู้บริหารในวงไงมาเป็นผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
ในอนาคตตัวเท่านี้นะเรียนรู้เก็บ เกี่ยวประสบการณ์แล้วนะ เออจะทำได้จริงหรือเปล่ายังไงกันไปฟังคุณพ่อเขาเล่าแบบภูมิใจภูมิใจค่ะ เออ ป๊อด
นะครับวงสาวน้อย เพชรบ้านแพงกับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แหละครับ
มาดูแลต่อน้ำพอน้องลำเพลินลำแพนครับตอนนี้กำลังตะสั่ง
กำลังขึ้นเวทีน้ำเอื้อยพี่อุ้งอิงสู่งานฉันเพิ่นไปเพิ่นอยากมาสู่งานครับ
แล้วก็ขึ้นไปเต้นน้ำเอ้ยครับเรียนรู้นะครับเริ่มซึมซับ
ตั้งไปตั้งแต่อายุขนาดนี้แล้วครับ ขึ้นบนเวทีก็อยากสิเต้นน้ำเอื่อย
แววมาแววมาเขาเรียกอะไรเป็นการแบบซึมซับให้ลูกรู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำมา
แล้วเขาไม่มีเขินเลยนะเก่งมากเลย ดูแล้วกันคุณผู้ชมว่าที่ผู้บริหารของค่ายเขา